คือเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเขาสุดทนเหมือนกันนะ
พอเปิดประตูออกมาจัดข้าวจัดของขายก๋วยเตี๋ยว
ปรากฏว่าโหกลิ่นมันเตะจมูกเลย
กลิ่นอะไรคะ กลิ่นปัสสาวะเออเนี่ย
ชอบมีนักเที่ยวทั้งมาปัสสาวะ ทั้งมาอุจจาระก็มี

แล้วก็ทั้งเมามาอาเจียนหน้าร้านของเธอ
ที่เคาน์เตอร์ก๋วยเตี๋ยวเป็นประจำเลย
เจ้าของร้านสุดทนแล้วนะคุณนะ

เคาน์เตอร์ร้านก๋วยเตี๋ยวเหม็นฉี่

แทนที่จะได้จัดพวกอุปกรณ์ต่างใช่ไหม

จับซิว่าใครชอบมาฉี่ชอบมาปัสสาวะ
มาอุจจาระหรือว่ามาอาเจียนแถวนี้นะฮะ

ปรากฏเป็นผู้หญิงคุณมานั่งปัสสาวะ
อยู่ใกล้เคาน์เตอร์ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้นะครับ
เหตุการณ์เขาบอกว่าเกิดขึ้นในช่วงเกือบตีหนึ่ง
ของวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นผู้หญิงผมยาว
กางเกงขาสั้นลักษณะเหมือนคนเที่ยวสถานบันเทิงมา
แล้วก็เดินเข้ามาที่หลังเคาน์เตอร์หน้าร้านก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็นั่งยองแล้วครับปลดกระขอกางเกงนะฮะ
ถลกกางเกงลงมาจากนั้นทำอะไรคุณ
ก็ปัสสาวะสิฮะ

แล้วก็หยิบกระดาษหนังสือพิมพ์ใต้เคาน์เตอร์เนี่ย
มาวางแปะไว้ที่พื้นมาวางซับปัสสาวะของตัวเองเอาไว้ไงคุณ
ก่อนจะลุกขึ้นเก็บกระดาษหนังสือพิมพ์

โอ้โหแล้วก็เดินจากไป
นี่ฮะเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหมูใหญ่ม้วนนะครับ
ก็คือคุณสุพรแซ่อือ
ร้านนี้ตั้งอยู่ริมถนนประชาสำราม
ซึ่งตรงนี้เป็นย่านสถานบันเทิงในเขตเทศบาลนครขอนแก่น

เพื่อจะเตรียมจัดข้าวจัดของขายก๋วยเตี๋ยวตามปกติ

กลิ่นไม่พึงประสงค์แบบนี้ได้มาเป็นได้กลิ่นเป็นประจำนะฮะ
แล้วก็ไปพบรอยปัสสาวะไหลเจิ่งนองอยู่หน้าร้าน
ต้องทำความสะอาดกันยกใหญ่ถึงจะเปิดร้านได้
จากนั้นก็ต้องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ใครที่มาปัสสาวะทิ้งไว้ปรากฏเป็นหญิงสาวหน้าตาดี
ตอนแรกที่บ้านคิดว่าเป็นผู้ชายมายืนฉี่
ปรากฏเป็นผู้หญิงมานั่งฉี่ซะงั้นนะฮะ
คุณผู้ชมไปฟังเสียงของคุณสุพรที่บอกเซ็งเหลือเกิน
นะครับ เห็นพี่สาวบอกว่ามี มีนักท่องเที่ยวมาฉี่หน้าบ้านก็เลยลองเปิดกล้องดูย้อนย้อนกลับไปดูก็เลยอ๋อเจอจังๆเลย ใช่ครับแล้วตอนเปิดเปิดร้านออกมาเห็นเห็นเป็นยังไงเห็นก็คือมีน้ำมันก็ไหลจริงๆก็ คิดว่าจะเป็นผู้ชายที่ไหนได้ก็เป็นผู้หญิงอะ มันก็สร้างความเดือดร้อนตอนที่เปิดร้าน ต้องมาล้างมาเช็ดมากวาดอะไรทุกอย่างเลย เออนะฮะเธอบอกเซ็งเซ็งจริงคุณ
เพราะว่ามาเป็นปีแล้วนะฮะตั้งแต่เปิดร้านมาเป็นเวลาหลายสิบปี
ตั้งแต่สมัยร้านเก่ายังเป็นบ้านไม้ก็มีนักเที่ยวกลางคืนเนี่ย
มาทั้งปัสสาวะอุจจาระทิ้งก้นบุหรี่
คือมาสูบบุหรี่แถวหน้าร้านด้วยนะฮะแล้วก็ทิ้งก้นบุหรี่เอาไว้
เต็มหน้าร้านเป็นประจำนะฮะตอนเช้าเปิดประตูออกมา
โอ้โหเจอแบบนี้นะฮะมันก็เซ็งนะครับ
อยากจะค้าขายด้วยความสบายใจ
แต่ต้องมาไล่เก็บมาไล่ทำความสะอาดสิ่งปฏิกูลเหล่านี้

ตัดสินใจติดกล้องวงจรปิด
เพื่อจะดูพฤติกรรมของนักเที่ยวกลางคืน

ก็เลยนำคลิปมาเผยแพร่ถึงพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์
พร้อมกับฝากไปยังนักเที่ยวกลางคืนหน่อยนะคุณ

ก็คุณจะเป็นเที่ยวมาเที่ยวก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะฮะ
แต่อย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในระแวกใกล้เคียง
หากปวดทั้งเบาทั้งหนัก ทุกข์มากขนาดไหน
ควรไปใช้บริการห้องน้ำตามสถานบันเทิงนั่นแหละ

ไม่ควรมาทำลักษณะแบบนี้ให้ชาวบ้านทั่วไปได้รับความเดือดร้อนนะครับ
ก็เลยกลายเป็นข่าวเป็นคราวนะคุณนะ

เที่ยวบางทีก็เมามาไม่มีที่ปัสสาวะก็มายืน

เชื่อว่าพอส่างเมาเนี่ยนะเอาคลิปนี้ไปเปิดให้เขาดู

ติดป้ายไว้ก็คงไม่อ่านกันนะ